นี่เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะกลัวกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกที่ชัยภูมิ
เด็กเนี่ยเขาไปเจอเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเด็กต้องเดินลุยน้ำไปโรงเรียน
แล้วเจอสภาพสายไฟที่มันไม่ได้สมบูรณ์พร้อม

นี่ค่ะภาพ สุดท้ายเนี่ยเห็นชัดเลยตรงโคนเสาไฟเห็นไหมว่า ฝาครอบมันไม่มี ครับเออ
แล้วสายไฟมันออกมาแบบนั้น เออนั่นน่ะสิฮะเนี่ยภาพมันฟ้องนะ
ใช่ และอย่างมีการประดับประดาไฟข้างบนนะคุณ
แล้วเนี่ยมาต่อสายเพื่อไฟประดับประดาข้างบนอยู่นอกแบบนี้

เอาจริงถ้าสวยอะอยากให้สวยทั้งต้น ตั้งแต่ไฟลงมาจนถึงโคนต้นเออ
ไม่ใช่ว่าโคนต้นมีสายออกมาแบบนี้แล้วเมื่อกี้ภาพแรก
ตอนที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูเห็นน้ำท่วมไหมที่เด็กต้องแบบลุยน้ำไปอะ
และเด็กก็ต้องมายืนอยู่ตรงทางเท้าตรงนี้ใกล้เสาไฟมาก
ครับ เออ ไฟจะช็อตไหม ไฟจะรั่วหรือเปล่าไฟจะดูดไหม

นักข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจค่ะอันนี้ในตัวเมืองที่ชัยภูมินะ
พอฝนตกหนักน้ำไหลทะลักมาจากลำห้วยยางบ่าที่ชัยภูมิก็มาท่วมถนนตรงนี้

มันเป็นที่ตั้งของส่วนราชการศาลากลางจังหวัดโรงเรียนโรงพยาบาล
เด็กก็ต้องใช้ทางตรงนี้ไง
แล้วเสาไฟส่องสว่างข้างทางที่เขาต่อสายไฟ

จุดนะคุณสายไฟแรงสูงมันขาดแล้วมันตกลงมา

สายสื่อสารพันกันแบบระยงระยาง
ถ้าเกิดแจ้งไปหน่วยงานนั้นก็จะบอกว่า
สายสื่อสารนี่ไม่ใช่ของหน่วยงานเราค่ะ

ไม่มีใครเข้ามาซ่อมแล้วมันไม่ปลอดภัย
เด็กที่ต้องสัญจรไปมาทั้งเช้าเย็น
จะทำยังไงอะหนูหนูกลัวไหมลูก

ให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้ว
สายส่วนใหญ่ที่เห็นตกอยู่น่ะเป็นสายสื่อสาร

ส่วนของไฟฟ้าจังหวัดชายภูมิเนี่ยนะ
คือเหมือนกับมาใช้เสาด้วยอะ
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นพวกแบบไฟรั่วเนี่ยแจ้งได้นะ

อย่าเพิ่งให้เห็นเลยมาตรวจสอบก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะที่ให้เบอร์เอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมให้เอาไว้เผื่อ
จะได้ติดต่อกันนะ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ด้วยครับ
อันนี้การไฟฟ้านครหลวงติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่เอาจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายค่ะ

ท่านช่วยเข้าไปตรวจสอบท่านช่วยเข้าไปดูหน่อย

ตรงนี้เนี่ยคือถนนสายหาฤทัยนะคะ
อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดชัยภูมิ

เป็นของอะไรของการไฟฟ้าหรือเปล่า

เพราะอย่างที่อุดรธานีมันก็มีการแบ่งกันนะคุณนะ
ว่าเสาไหนของการไฟฟ้า
เสาไหนทางหลวงเสาไหนเทศบาล
ก็นี่ไงอย่างที่สมุทรปราการเราเพิ่งเล่าข่าวไปอะ
อันนั้นน่ะคือก็มีหน่วยงานมาแก้ไขแล้ว

แล้วเอายางมาล้อมไว้ชาวบ้านเอายาง มาล้อมไว้ ใช่

ปรากฏว่าเมื่อวานนี้พอหลังจากนำเสนอข่าว
ก็ไปแก้ไขเรียบร้อยแล้วเอาเสาไฟมาลงเรียบร้อยแล้ว

นั่นสิฮะมันมีหลายหน่วยงานนะ
ที่ดูแลเสาไฟอะไรต่างนานาเหล่านี้นะฮะแต่ช่วย
เถอะช่วยเข้าไปดูกันก่อนนะครับ